เมื่อเช้านี้ก็มีแต่กระทงนะคะในแม่น้ำลำคลอง
พาคุณผู้ชมไปดูที่วัดวัดหนึ่งซึ่งพระร่วมกับชาวบ้านนะคะ
ร่วมกันลงเรือไปเก็บกระทงทำความสะอาดแม่น้ำลำคลองค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากกระทงมันเต็มลำเรือเลยค่ะ

ราชการ โรงเรียน ร่วมมือร่วมใจกัน

ไม่ทันนะคุณกายครับคือพระรูปนี้ค่ะ
คือก็พยายามพายเรือเห็นไหมพยายามจะเข้าฝั่ง

นะคะเจ้าอาวาสวัดอินทารามพาพระลูกวัดกับผู้ใหญ่บ้านชาวบ้าน

ระยะทางที่พายเรือเนี่ยประมาณสามกิโลก็ช่วยกันทำให้แม่น้ำสะอาด

ไม้ไผ่เมื่อกี้ก็เก็บด้วยนะคะแล้วก็เอาขึ้นมาพาดไว้บนเรือ
ทีนี้เรือมันก็มีพวกกระทงเศษอะไรต่างเนี่ยเยอะอยู่แล้วนะคะ
พอมีทั้งไม้ไผ่มีทั้งกระทงน้ำหนักก็เยอะไงเนี่ยค่ะ
น้ำก็เข้าเรือนะคะก็ต้องรีบพายจ้ำพายจ้ำเข้าฝั่ง
ทันหรือไม่ทันคนบนฝั่งก็ลุ้นกันค่ะแล้วก็อย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้
อีกนิดเดียวจริงจะถึงอยู่แล้วค่ะเนี่ยค่ะท่านก็พายมาพายมา
จะถึงอยู่แล้วนะคะไม่ทันล่มซะก่อนนะคะ
แต่ท่านบอกว่าจริงแล้วท่านก็ไม่ได้กลัวเรื่องเรือล่มนะคะ
เพราะว่าว่ายน้ำเป็นแต่ต้องรีบพายเพราะว่า
คือถ้าเรือมันล่มตรงกลางน้ำเนี่ยกระทงที่เก็บมาเนี่ย
มันก็กระจายลงน้ำอีกก็ต้องไปต้องไปทำงานใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ
แต่ว่านี่ก็สามารถที่จะเคลียร์ทุกอย่างได้ทันนะคะ
สมุทรสงครามปีนี้กระทงไม่น้อยกว่าสองแสนใบนะคะ
ก็เยอะทีเดียวหลังจากที่ผ่านประเพณีลอยกระทง
ก็ต้องช่วยกันทำความสะอาดแม่น้ำลำคลอง
อย่างที่เห็นที่นี่คือพระชาวบ้านนะคะ
ช่วยกันนะคะทำความสะอาดแม่น้ำลำคลอง
ส่วนยอดกระทงเนี่ยในกรุงเทพปีนี้เนี่ยหกแสนทะลุหกแสนสามหมื่นเก้าพันกว่าใบนะคะ
ซึ่งมากกว่าปีที่แล้ว หกหมื่น กว่าใบเกือบ เจ็ดหมื่น คุณกาย
เนี่ยเราก็ต้องเร่งทำความสะอาดกันนะคะ

ใช่พอเสร็จงานเขาเริ่มเก็บกันเลย
ที่มากที่สุดเนี่ยก็คือที่คลองสามวานะมีกระทงเยอะที่สุดนะคะ
กระทงดิจิทัลที่คลองโอ่งอ่าง สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ใบ
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะที่กระทงที่คลององค์อ่าง
เห็นเขาไประบายสีอะไรกันน่ารักดีนะ
ใบที่เราระบายคือมันไปอยู่บนคลองเลยอยู่ในคลองเลยนะคะ

เทศกาลลอยกระทงปีนี้ก็มีอุทาหรณ์

อย่างคลิปนี้คุณผู้ชมเห็นจุดอย่างนี้นะ
แล้วที่จุดเนี่ยคืออยู่ใกล้กับร้านขายผู้อะค่ะ
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเราดูคลิปนี้กันค่ะ

มันเกิดขึ้นจนได้ก็จุดอย่างนี้เนี่ยนะคะ
ตรงข้างที่เป็นไฟสว่างคือร้านขายพลุ
สะเก็ดไฟอะมันก็ไปโดนพลุที่ตั้งโต๊ะขายอยู่นะคะ
แล้วมันก็เนี่ยระเบิดต่อมาอีกหลายลูกเลยค่ะ

เอาถังดับเพลิงมาช่วยกันดับไฟค่ะ
ก่อนที่มันจะลามบานปลายไปกว่านี้นะคะ

ปรากฏว่าโอ้โหมันเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะคะ

คุณตะวันบอกว่าอยากให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์
เดี๋ยวจะอีกเดือนนึงก็ปีใหม่แล้ว

ต้องวิ่งไปเอาถังดับเพลิงมากันนะคะ